เขาบอกว่าสาวเจ้าของคลิปเนี่ยตกใจมาก

เขาเจอกับผู้หญิงผมยาว

น่ากลัว ช็อก ช็อกไปเลยคือพูดอะไรต่อไม่ได้ลองคิดสภาพถ้าเป็นตัวเอง แล้ว จริง
ไงพยายามจะแบบเอากล้องถ่าย
ไปเรื่อยว่าเราจะเห็นอะไรอู้แล้วหันมาสบตาพอดีใจหายใจคว่ำ
หมด นี่มันห้าทุ่มนะมัน เป็นเวลาที่เขาหลับกันหมดแล้วชาวบ้านชาวช่องอะ แล้วคนถ่ายคลิปเนี่ยเขาตากผ้าอยู่ไงคุณ แล้วหมาทั้งหมู่บ้านก็หอนหมาก็ พร้อมใจกัน หอนเหลือเกินก็ เลยเอ๊ะออก เออ เออเออ เออ อ้าวเออ เออ

ถึงบางอ้อทันที เพราะร่าง หน้าขาวๆผมยาวๆที่อยู่ ยังไง
ระเบียงนั้น ก็คือคนในบ้านคนหนึ่งที่ว่าเอ้ยหมาหอนอะไร ก็ออก มาดูชะโงกหน้าออกมาไง โอ้ คือเอ อ เหรอ นี่คนจริงๆตัวเป็นๆใช่ไหม เอาจริงๆนะ พี่ล้างหน้าก่อน พี่มาร์กหน้าหรือ อะไรไว้หรือ เปล่า พี่ ถ้ามาร์กหน้าไว้ไม่ต้องโผล่มานอกคอเอา เออ เออเออเออเขา พอกหน้าหรือเปล่าคะ
ขอมา เอาสรุปคนในบ้านนะ
คนถ่ายคลิปนี่ผมว่าตอนนี้นะ
หัวโกนหมดแล้ว นั่นน่ะสิ

ไม่เอาไม่โผล่มาแบบนี้นะ